ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

หนึ่งหมื่นบาท

เพลงรักจางที่บางประกงนะครับ
ศิลปินคือคุณสดใสรุ่งโพทอง
เป็นเพลงอมตะตลอดกาลเลยนะครับ
ได้รับรางวัลกึ่งสัตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อย
คำร้องแล้วก็ทำนองโดยคุณสดใสรุ่งโพทองเองเลย
มาถึงเพลงที่สี่กันเลยดีกว่าคุณขุนแผน
สองหมื่นบาทครับเพลงนี้
สูบฉีดกันเข้าไปนะฮะ
คุณขุนแผนผ่านเพลงนี้ไปได้แล้วก็ คุณขุนแผนก็จะสบายล่ะ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่
เพลงมาเลยครับ
ว่าหยุดคบกันใจ

สั่ง เป็นไทย

ว่าเฮ้ย

ไม่มั่นใจอย่าเพิ่งเป็นวิตกกังวล

หรือจะหยุดครับ เครียดขึ้นมา ทันที ใจ ฉัน กดดัน ตกลงว่าเพลงนี้จะ
เล่น เล่นครับ
ตัวช่วย

ใช่
คุณขุนแผนจะเลือกแผ่น

หก นี่
นี่ นี่

ผมอะ หนึ่ง พี่ส หนึ่งหนึ่ง

นั่นแหละ เลือกแล้วค่ะ
เบอร์หนึ่งนะครับ อีซูซูดี

หนึ่งนะครับตัวช่วย ของคุณขุนแผน
แผ่นที่หนึ่งก็คือ โทรหาคนที่รู้จักครับ คุณ
จะโทรหาใครครับ น้องชายครับขุนช้าง
คุณขุนช้างน้องชายนะครับซึ่งคุณขุนแผนได้ให้เบอร์
กับเราไว้แล้วนะครับ พร้อมนะครับ แล้วโทรเลยครับพร้อม
สวัสดีค่ะคุณขุนช้างค่ะนี่โทรจากรายการร้องได้ให้ล้านนะคะ
สันติสุขแล้วก็เป๊กกี้ศรีธัญญานะคะจากช่องไทยรัฐทีวีตอนนี้คุณขุนแผนนะคะ
มาแข่งเกมกับเรานะคะคุณแผนติดขัดนิดหน่อย
อยากให้คุณขุนช้างช่วยนะคะเชิญค่ะคุณขุนแผน

ตอนนี้ได้เพลงใจสารภาพ อยากให้ร้องให้ให้ฟังหน่อยว่ามันจะผิดหรือเปล่า
เอาร้องเลย แค่ เพียง ร้องเร็วๆเลย แค่ เพียงสมมติ ว่าหยุด
ด้วยความรักนั้นใช่ไหม ด้วย

อีกสิบห้าวินาทีนะครับ ห้อง

ประกวดประจำนะเนี่ยมันยังลืมอะ
อ่อนไหวเผลอใจให้เธอเกินกัน
ขอบคุณเวลานำพาเราใกล้ชิดกัน

ขอบคุณคุณขุนช้างค่ะคุณขุน ช้าง โอ้ขอบคุณ มากครับช่วยได้เยอะทีเดียว
เท่าที่เขาบอกมาแล้วเราเนี่ยพอจะรวมได้เป็นเพลงหรือยังพอจะมั่นใจไหม
มันมันนึกไม่ออกผิดมันมันเมื่อกี้มันก็ร้องได้แต่ไปพักมันสับสน ถ้ายังไม่มั่นใจค่ะ ตัวช่วย มีอีกสอง
เชื่อฟังทางนี้หน่อย เบอร์ห้าครับ
ร้องเพลงเก่งของคุณเพลงเก่งของของคุณขุนแผนคือชื่อเพลงอะไรฮะ รักคุณยิ่งกว่าใครของก๊อตจักรพันธ์

ของคุณก๊อตจักรพันธ์อาพรบุรีนะครับ
เป็นเพลงเก่งที่คุณขุนแผน

มามา เพลงที่สี่นะครับมูลค่า สองหมื่น บาท สมาธิพร้อม เพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่ เพลง มาครับ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองค่ะ
รักคุณจะยิ่งกว่าใครมอบกองดวงใจเอาไว้ที่คุณ
ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น
ไม่อยากให้ใครใกล้คุณ ไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ
ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดก่อนแถมไม่เปิดตอนรับใคร
อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจของคุณ
รักคุณจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ
ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
รักแต่คุณ รักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ
นับถือน้ำใจเขาที่เขาเป็นคนที่โอ้โหเต้นเต็มที่ อะไรยังไงไม่รู้แต่คุณเสพความสำราญแล้วแชร์ความสำราญนั้นให้เราได้อย่างอิ่มเอม
ตอนตัดยางจะเอาสะเบ้าเสียบหูแล้วฟังไง
ตั้งแต่มาออกรายการเนี่ยผมฟังเพลงเป็นเกือบร้อยเพลง

เป๊กไม่เคยคิดว่าเป๊กจะหัวใจเต้นแรงเพราะผู้ชายลักษณะเอ็นวิสอย่างคุณเลยนะคะ
แต่วันนี้คุณทำให้หัวใจดิฉันเต้นรัวมากลุ้นไปกับคุณมาก
แล้วยิ่งคุณเต้นโอ้โหนอกจากคุณจะได้ใจดิฉันแล้ว
มั่นใจว่าคุณได้ใจคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ใช่แล้วนะครับทำให้เห็นว่า

หลังจากนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
คุณคะคุณจะอยู่ในความทรงจำและอยู่ในหัวใจของพวกเราไป

ผมก็ลุ้นไปกับคนทั้งประเทศเหมือนกันนะครับ
สำหรับเพลงที่สี่นี่นะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท

เป็นเพลงเก่ง ของเขาเอง
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

นะฮะ คุณคุณแผน ครับ

เป็นเพลงของคุณก๊อตจักรพันธ์อาพรบุรีนั่นเองนะครับ
แรกหลังจากประสบความสำเร็จ

เพลงนี้เป็นเพลงใหม่ที่

ประสบความสำเร็จก็เป็นเพลงที่ เป็นเพลงเก่งจริง

จากปากเหวตอนนี้ขึ้นมายืนอย่างเท่
ก้าวไปสู่เพลงที่ห้าเหลือตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์อีกหนึ่งแผ่นป้าย
แต่ว่าวันนี้ตื่นเต้นหัวใจสะท้านเลือดสูบฉีดเหลือเกินคุณป่า
เราจะปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ไม่ได้คุณผู้ชมทางบ้านและที่อยู่ที่นี่อาจจะช็อกตายไปซะก่อน

เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เราขอหยุดไว้
หยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเราจะมาตื่นเต้นกันใหม่กับคุณขุนแผนนะคะในเสาร์หน้า
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ใครที่ตอบคำถามประจำสัปดาห์ของเราถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วย
นะครับก็เตรียมตัวรับของรางวัลกันต่อไปนะครับ
ก็อย่าลืมนะครับวันนี้สิ่งที่ช่วยคุณขุนแผนเอาไว้สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราตัวช่วยของเรานะครับ
สัปดาห์หน้า ทำงานกันให้เรียบร้อยแล้ววันเสาร์อาทิตย์นะครับมาลุ้นกันใหม่กับรายการร้องได้ให้ล้านนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นทางช่องสามสิบสองทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้วันเสาร์หน้ามาลุ้นกับคุณขุนแผนกันต่อว่าจะทำให้พวกเราใจหายขนาดไหนนะฮะวันนี้แหมผมเสียงแหบเสียงแห้งเลย ตื่นเต้นมากหายใจ
ไม่ทั่วท้องนะขอลาคุณผู้ชมไปก่อน

ผู้หญิงสมัยนี้อย่างน้อยก็ต้องแสนหนึ่งผมให้สองแสนเลย
แต่เขาก็บอกเขาจะไปอยู่นะสองแสน
แต่ว่าไปห้านาทีแล้วเขากลับเลย
ถ้าหากว่าคุณร้องเพลงนี้ผ่านปั๊บ เขาจะให้รางวัลคุณกอดหนึ่งที